มาดูกรณีของน้องการเด็กชายวัยหกขวบ
หายออกจากบ้านไปตั้งแต่วันเสาร์ที่สี่กรกฎาคม
หลังจากนั้นทางญาติทางชาวบ้านด้วยความเป็นห่วง
ก็ออกตามหาเจ้าหน้าที่ระดมกำลังปูพรมค้นหากัน
แล้วก็ชาวบ้านก็ไปเจอตุ๊กตาที่น้องการเล่น
ถูกวางไว้อยู่บนสารพระภูมิ
เจอนางรำซึ่งเป็นนางรำตุ๊กตา
ถูกหักหัวหักตัวหักแขน
ก็ชาวบ้านบอกเอ๊ะทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ตุ๊กตานางรำ

และท้ายที่สุดไปเจอร่างของน้องการวัยหกขวบ
แต่เสียชีวิตในสภาพที่น่าสลด
เพราะว่าร่างของน้องการที่พบมีแค่ครึ่งท่อนบนเท่านั้นเอง
ทีนี้ชาวบ้านไปโยงกับอาถรรพ์ตุ๊กตานางรำ
ที่ร่างกายขาดหักไปนะครับ
แต่ทางตำรวจจำเป็นที่จะต้องหากันต่อ
ค้นหาร่างของน้องการเด็กชายวัยหกขวบ
ชิ้นส่วนร่างท่อนล่างหายไปไหน

ตำรวจอาจจะไม่ได้สนใจนะเรื่องอาถงอาถรรพ์อะไร
แต่การที่ต้องหาร่างท่อนล่างให้เจอ
เพื่อที่จะเอาไปพิสูจน์ว่าตกลงแล้ว
น้องการเสียชีวิตจากเหตุอะไร
หรือถูกสัตว์ร้ายทำร้ายกัดแทะหรือเปล่านะครับ

ผู้ใหญ่บ้านห้าหมู่บ้านและก็ชาวบ้านกว่าเจ็ดสิบคน
รวมตัวกันอีกครั้งที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่๓
ตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจันทบุรี
พร้อมกับเจ้าหน้าที่เพื่อเริ่มค้นหาชิ้นส่วนของน้องการ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับพบร่างน้องกรานครึ่งบน
แล้วก็ช่วงบ่ายตามหาร่างน้องการช่วงล่างอย่างต่อเนื่อง
ทีนี้ครับเช้าวันนี้ก็ต้องตามหากันต่อ
เพื่อจะนำมาประกอบสำนวนแล้วก็เชื่อมโยงกับผลตรวจทาง
นิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า
เริ่มค้นหาจากลำทานโป่งแร็ดตั้งแต่เขตหมู่สองถึงหมู่สาม
รวมระยะทางในการค้นหาเส้นนี้นะฮะสองกิโลเมตร
เดินทวนลำทานขึ้นไปเรื่อย
ซึ่งลำทานี้มีระดับน้ำที่ไม่ลึกมาก
จะอยู่ที่ระดับหน้าแข้งของผู้ใหญ่เท่านั้นเองนะครับ
ลำทานมีความเชื่อมโยงกัน สิบห้า หมู่บ้าน
สาเหตุที่ต้องเดินสำรวจตามลำทานนี้
เพราะว่าเชื่อว่าหากน้องถูกสัตว์ทำร้าย
นะครับเพราะว่าตอนพบศพชิ้นส่วนน้องท่อนบนเนี่ยก็พบอยู่ใกล้ลำทานใช่ไหมนะครับ
ก็คาดว่าเอ๊ะหรือว่าชิ้นส่วนท่อนล่างมันจะไหลไปตามน้ำหรือเปล่า
หรือว่าถ้าถูกสัตว์ทำร้ายสัตว์กัดแทะ
ก็น่าจะมีชิ้นส่วนบางส่วนที่หลงเหลืออยู่ตรงลำทานบ้าง
แล้วก็น้ำในลำทานมันใส
หากมีชิ้นส่วนจมน้ำอยู่ก็จะมองเห็นทันทีนะครับ
พันธุ์ตำรวจตรีชาญฤทธิสุขเจริญสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจ
ภูทรเมืองจันทบุรีได้เรียกตัวนายเกรียงวุฒิวรรณฑอง
เจ้าของหมาสายพันธุ์พิษบูแล้วก็เจ้าของสวนมังคุดทุเรียน
ที่พบร่างของน้องการคนแรกไปสอบปากคำเพิ่มเติม

เรื่องต้นจากการสอบถามพนักงานสอบสวน
ก็ระบุออกมานะครับว่าแพทย์ได้ตรวจสอบอวัยวะสำคัญ
ปอดไม่พบว่ามีน้ำอยู่ในปอด

แสดงว่าเด็กอาจจะไม่จมน้ำจมท่า
หรือว่าไปเล่นน้ำในลำทานแล้วก็จมน้ำจมท่านะครับ
แล้วก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
เพราะไม่มีร่องรอยความบอบช้ำ
ส่วนอวัยวะอื่นที่สำคัญอย่างเช่นสมอง
จะมีการนำชิ้นส่วนส่งไปที่นิติเวศโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้ง

หรือว่ามีสิ่งผิดปกติอย่างอื่นในร่างกาย
ทำให้เสียชีวิตหรือไม่นะครับ

บริเวณที่น้องการชอบไปเล่นตรงสารพระภูมิเนี่ย
จะมีรูปปั้นของนางรำที่คอหักแขนหัก
ถูกวางเรียงกันอยู่ใต้สารพระภูมิ
ซึ่งชาวบ้านก็พากันคิดว่าสภาพมันคล้ายกับศพของน้องการ
คือร่างหักขาดอะไรอย่างนี้นะฮะ
เรื่องนี้นะครับเนรนแอร์จอมขมังเวศ
เชื่อว่าหากน้องการไปหักตุ๊กตา
หรือว่าไปหักตุ๊กตากุมารอะไรที่ตั้งอยู่บนสารเจ้าที่จริง
ก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้น้องเสียชีวิต

ด้านหมอปลามือปราบสัมภเวษีก็แย้งว่า
เรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับอาถรรพ์ตุ๊กตานางรำอะไรทั้งนั้น
เพราะหากเป็นเช่นนั้นนกหรือแมวหรือสัตว์อื่น
ที่ไปปีนป่ายบนสารพระภูมิโอ้ย
มันคงถูกหักแขนหักขาไปหมดแล้ว

เรื่องนี้นะครับ บอกว่าเป็นเรื่องความประมาท
ปล่อยให้เด็กอยู่คนเดียวมากกว่าอันนี้หมอปลาบอก
สาเหตุการตายคงต้องปล่อยให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนไป
แล้วก็มีการยืนยันนะฮะว่า ตัวหมอปลาเนี่ย
บุกทำลายสารพระภูมิมาทั่วประเทศแล้ว
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยไม่เห็นถูกหักหัวหักตัวอะไรเลย
แต่ระวังพวกทำพิธีหลอกให้เสียเงินเสียทอง
ก็บอกญาติของน้องการว่าระวังนะเดี๋ยวจะมีคนมาทำพิธี
มาเป็นร่างทรงหลอกว่าน้องการร่างท่อนล่างอยู่ตรงนั้นตรงนี้
อะไรประมาณนี้นะครับตามความเชื่อหมอปลาบอกไม่เชื่อ
เกี่ยวกับพวกตุ๊กตานางรำนี้นะครับแต่ว่าทางนิติวิทยาศาสตร์
ทางนิติเวศจำเป็นต้องหาชิ้นส่วนต้องการให้พบโดยเร็วนะฮะ
แต่เอาจริงคือคนในพื้นที่เขาเชื่อว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์อะไรพวกนี้
แต่พ่อน้องเองเนี่ยพุ่งเป้าบอกว่าอยากรู้เหมือนกันนะ
สาเหตุการตายคืออะไรเพราะพ่อคิดว่าน้องจะโดนงูฉกก่อนหรือเปล่า
แล้วสุนัขแทะไปหรือว่าโดนสุนัขมาฟัดเลย
ซึ่งเรื่องนี้พ่อบอกว่าพ่อก็ไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับพวกอาถรรพ์
แต่อันนี้พ่อให้ข้อมูลนะบอกว่าน้องการคือเป็นเด็กนิ่ง
แล้วก็ชอบไปเล่นตุ๊กตานางรำที่ศาลแล้วก็ชอบไปหักหัว
พ่อเคยเตือนน้องเคยย้ำน้องแล้วหลายต่อหลายครั้ง
มันมีทั้งเรื่องความเชื่อแล้วก็เรื่องที่เป็นวิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะ